เฉพาะอย่างยิ่งนะครับช่วงแรกนี้ติดตามบรรยากาศสดๆกันเลยดีกว่านะครับ
กับผู้สื่อข่าวเสียงดีอารมณ์ดีด้วยคุณยุธยาตุ้มมีนะครับ
รายงานสดเรื่องราวของขบวนแห่ผีตาโขนที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
ค่ะบรรยากาศสนุกสนานมากนะคะติดตามกันเลยค่ะ
นี่ก็คือบรรยากาศความสนุกสนานคึกคักของงานบุญหลวงแล้วก็งานและเล่นผีตาโขนอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ
ซึ่งตอนนี้ขบวนแห่ก็ยาวเหยียดหลายกิโลเมตรทีเดียวนะครับท่ามกลางนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติจำนวนมาก
และที่สำคัญนะครับปีนี้มีขบวนหน้ากากนานาชาตินะครับมาร่วมสร้างสีสันในงานด้วยครับ
นักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติมาร่วมงานบุญหลวงแล้วก็การละเล่นผีตาโขน
ตั้งแต่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอด่านซ้ายนะครับ ยาวไปตามถนนแก้วอาสาจนถึงวัดพลชัย
ก็บรรยากาศคึกคักทีเดียวนะครับสร้างสีสันด้วยบรรดาผีตาโขนที่ออกมาวาดลวดลายเต้นตามจังหวะดนตรีที่สนุกสนานครับ
โดยเฉพาะตรงเวทีกลางหน้าที่ว่าการอำเภอด่านซ้ายนะครับมีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงานครับ
ก่อนเริ่มชมขบวนการแสดงนะครับก็จะมีการแสดงของหน้ากากนานาชาติที่ร่วมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาลาวอินเดียอินโดนีเซียเกาหลีใต้ฟิลิปปินส์มาเลเซียแล้วก็หน้ากากผีตาโขนของไทยนั่นเอง
จากนั้นจึงเริ่มการแสดงที่มาของการละเล่นผีตาโขนนะครับก็เป็นไปด้วยความสนุกสนานนะครับก่อนเริ่มชมขบวนแห่ผีตาโขนจะมีขบวนแห่พระเวสสันดรเข้าเมืองขบวนแห่เจ้าพ่อกวนเจ้าแม่นางเทียมตามด้วยเหล่าผีตาโขนหลายร้อยตัวเลยนะครับทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ออกมาวาดลวดลายอย่างสนุกสนาน
ไปกับจังหวัดดนตรีที่คึกคักแล้วก็ดนตรีอีสานนะครับ
คนที่ใส่ชุดผีตาโขนนั้นก็เป็นชาวด่านซ้ายทั้งหมดนะครับ
ที่มาร่วมสืบสานประเพณีที่ดีงามซึ่งมีมาตั้งแต่บรรพบุรุษครับ
โดยหน้ากากก็ต้องทำเองนะครับชุดเย็บเองจากเศษผ้าเหลือใช้
ถึงวันงานก็จะรวมกลุ่มกันมาวาดรวดลายแบบนี้
เรียกว่าเป็นการละเล่นผีตาโขนนั่นเองครับ ก็ทางเรานะครับเป็นกลุ่มไทยด่านไทยด่านไทยด่านนะครับ เป็นชุมเยาวชนของชุมชนด่านซ้ายเองนะครับ ส่วนมากเนี่ยจะเป็นใช้ หน้ากากกาบมะพร้าว แล้วก็มีหวดเป็นส่วนหลักครับผม แล้วก็ตามนั้นก็จะเป็นแฟนตาซีสำหรับ
ณีผีตาโขนนะครับก็เป็นอีกประเพณีหนึ่ง จากหลายๆประเพณีที่มีอยู่แถวๆบ้านเรานะครับ ก็จะมีอีกเยอะในในแต่ละปีนะครับอยากให้ทุกท่านมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับผม นอกจากนี้นะครับยังมีขบวนแห่หน้ากากนานาชาติ
จาก เจ็ด ประเทศมาร่วมสร้างสีสันแปลกใหม่
ให้กับชาวไทยได้ตื่นตาตื่นใจด้วยนะครับ
โดยการละเล่นผีตาโขนนั้นเป็นเอกลักษณ์ในงานบุญหลวง
เป็นการรวมเอางานบุญภเวทซึ่งเป็นบุญเดือนสี่แล้วก็บุญบ้างไฟ
บุญเดือนหกเข้าไว้เป็นงานเดียวกันนะครับ
โดยงานบุญภเวทนั้นเป็นงานบุญที่จัดขึ้น
เพื่อฟังเทศมหาชาติทั้งสิบสามกัน
เป็นเรื่องราวของพระเวสสันดรชาดกซึ่งถือได้ว่า
ได้รับอานิสงฆ์แรงกล้าในงานบุญนี้นะครับ
ก็จะมีผีตะโขนทั้งน้อยใหญ่หลายร้อยตัวอย่างที่บอกนะครับ
ออกมาวาดลวดลายสร้างสีสันในขบวนแห่ทั่วเมืองด่านซ้าย
ตามความเชื่อว่าบรรดาผีเหล่านี้อาลัยพระเวชสันดรนะครับ
พากันออกมาส่งพระเวชสันดรเข้าเมืองนั่นเองครับ